ใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลยนะครับ

กับลายพระราชหัสจัดทำพิธีรับวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ดังนั้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจึงมีพิธีที่สำคัญนี้นะครับ
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีรับพระราชดำรัฐ
พร้อมรายพระราชหัสในโอกาสถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ก่อนเข้ารับหน้าที่เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่ห้องรับรองชั้นห้าตึกบัญชาการหนึ่งธรรมเนียบรัฐบาล
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นำคณะรัฐมนตรีรับพระราชดำรัฐ
พร้อมลายพระราชหัสเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมพระราชทาน

ก่อนเข้ารับหน้าที่เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระที่นั่งอำพรสถาน
เพื่อน้อมรับใส่กล้าวใส่กระหม่อมไว้เป็นสิริมงคล
และเป็นเครื่องกำกับสติเตือนใจสืบไป
ขอให้คณะรัฐมนตรีทุกคนยึดมั่น
ตามกระแสพระราชดำรัฐที่ได้พระราชทานไว้นะครับ
โดยก่อนที่จะมีพิธีรับพระราชดำรัฐนั้นนะครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินจากตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล

ระหว่างเดินมาก็ทักทายผู้สื่อข่าวแล้วครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามถึงประเด็นต่าง

บอกว่าเมื่อเช้าได้เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มา

แต่สิ่งที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามนายยกรัฐมนตรี
ก็คือถามว่าหลังจากเสร็จพิธีรับพระราชดำรัฐ

จะส่งผลต่อการอภิปรายในสภาพผู้แทนราษฎรหรือไม่
นายกรัฐมนตรีตอบเพียงสั้นนะครับว่า
อย่าไปวิจารณ์อะไรให้มากนักเลยนะครับ

กล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณตนก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
กับที่ประชุมนะครับว่าจะมีการพิจารณาอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ว่าจะมีความเห็นหรือว่ามีมติอย่างไร
จึงเป็นวันที่น่าจับตามองด้วยนะครับ
สำหรับวาระการประชุมคอรมอที่น่าสนใจวันนี้นะครับ
ยังคงมีการหาบรือปัญหาปากท้องของประชาชน
กระทรวงพาณิชย์เสนอขอความเห็นชอบ
โครงการประกันราคาปาล์มน้ำมันที่กิโลกรัมละ สี่ บาท
โดยช่วยเหลือไม่เกินคนละ ยี่สิบห้า ไร่
วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ

แล้วก็เสนอมาตรการประกันราคาข้าว
วงเงิน สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะครับ
โดยคาดว่าน่าจะมีการรายงานสถานการณ์
และการแก้ไขปัญหาตอนนี้
ที่ประชาชนกำลังประสบปัญหาอยู่

นั่นก็คือเรื่องของข้าวเหนียวราคาแพงนั่นเองนะครับ